สนับสนุนโดยทีโพเพียวถูกอนามัยสะอาดใสไร้คราบ
ถ้าเกิดว่ารัฐบาลเนี่ยออกหมายจับเด็กนักเรียนอายุ
เนี่ยก็ควรที่จะ สังคมก็จะได้รู้เลยว่ารัฐบาลเนี่ยมันตกต่ำขนาดไหน
ตอนนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรี ณัฐพล ทีพสุวรรณค่ะ
เขาตอบรับแต่ว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติตามข้อเรียกร้องของเราเลยแม้แต่ข้อเดียว
กดตรงผมก็ขยับแค่นิดเดียวก็คือให้ใช้ข้อสี่กับข้อห้าได้
แต่ว่าสุดท้ายแล้วการบังคับใช้ของโรงเรียนก็ยังเป็นเหมือนเดิม
ก็คือยังมีการบังคับให้ตัดผมเหมือนเดิมยังมีการคุกคามนักเรียนเหมือนเดิม
สุดท้ายแล้ว ท่านรัฐมนตรีหรือว่ากระทรวงศึกษาก็ไม่ได้ช่วยให้การศึกษาไทยดีขึ้น
แล้วก็ไม่ได้ช่วยให้แบบข้อเรียกร้องของนักเรียนเลวขยับไปไหนเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ทางรายการเชิญสองสองด้านนะคะมานั่งคุยกัน
ก็คือจากกระทรวงศึกษาธิการแล้วก็จากกลุ่มนักเรียนที่เป็นผู้เรียกร้อง
แจ้งให้ทราบแบบนี้นะคะเราเราเชิญตามบุคคลที่คิด
ควรจะเป็นลำดับแรกก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการนะคะคุณณัฐพลแต่ว่าอยู่ต่างจังหวัด
แล้วก็อยู่กันกับท่านประหลัดด้วยนะคะก็เลยไม่สามารถที่จะมาร่วมรายการได้
ผู้ที่ได้รับมอบหมายมาซึ่งฉันก็ว่าก็ตรงนะคะถ้าจะมาตอบคำถาม
ก็คือท่านรองประหลัดกระทรวงศึกษาธิการซึ่งดูเกี่ยวกับนี่แหละค่ะ
เรื่องต่างที่เด็กเขาเรียกร้องนะคะท่านรองประหลัดวีระแข็งกสิการ
ส่วนอีกสองคนค่ะที่ฉันไม่แนะนำชื่อเต็มกันแล้วกันนะคะ
แต่เดี๋ยวจะเห็นข้างล่างของเขานะคะเคยมารายการแล้วทั้งคู่
คือมินจากนักเรียนเลวแล้วก็เพกาเพกาเนี่ยก่อนหน้านี้มา
จากเกียรอุดมไม่ก้มหัวให้พระเด็จการนะคะแต่ว่าล่าสุดเนี่ย
กิจกรรมเขาเคลื่อนไหวในแนวร่วมเด็กและเยาวชน
สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ที่แนะนำเร็ว สวัสดีครับ
แขกจะได้มีเวลาพูดเยอะนะคะชวนชวนท่านรองวีระนั่งฟังพร้อมกันกับดิฉันก่อน
คือว่าเวทีที่เพิ่งจะจัดไปตรงสยามของกลุ่มนักเรียนมัธยมในนามนักเรียนมัธยม
แต่จริงแล้วมีคนหลายอายุนะคะคือถ้าให้เรียงลำดับหนึ่งสองสามแค่นี้ก่อน
เอาหนึ่งสองสามที่ต้องการคำตอบหรือต้องการความคืบหน้าหรือเป็นที่มาของการออกไปชุมนุมรอบล่าสุด
คือเรื่องอะไรคะมิน ก็ยังยังอย่างที่เราทราบกันเนาะ
ยังมีเบสเป็นเรื่องการศึกษาอยู่เหมือนเดิมก็คือการปฏิรูปการศึกษาให้มันดีขึ้น
การแก้ไขกฎระเบียบที่ล้าหลังแล้วก็การหยุดคุกคามนักเรียน
เรายังมีเบสเป็นเรื่องนี้อยู่เหมือนเดิมแต่การที่เราชุมนุมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย
เราได้เพิ่ม ข้อเรียกร้องของราศดรเข้าไปด้วยอยู่ในนั้น
เพื่อให้นักเรียนได้มีพื้นที่ในการพูดถึงเรื่องการเมือง
เพราะว่านักเรียนเนี่ยก็เป็นประชาชนคนนึงเนาะเมื่อเขาก้าวขาออกจากโรงเรียนเนี่ย
เขาก็เจอปัญหาเช่นเดียวกับประชาชนทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องการให้พื้นที่ให้กับนักเรียน
ในการพูดถึงปัญหาที่ตัวเองเจอนอกเหนือจากปัญหาที่เจอในโรงเรียนด้วยครับ
คือถ้าเราดูจากปัญหามันถ้าสมมุติไม่ได้ดูเรื่องแบบลงไปในรายละเอียดย่อยเนี่ยค่ะ
คือที่ครอบมาสองสามเป้าใหญ่ที่มินบอกเนี่ยคือเป็นสิ่งที่พูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกนะ
คือคุณเอางี้เรียนถามแทนคือคุณประเมินว่าเขาไม่ได้พยายามกำลังทำไปสู่ข้อเรียกร้องเลยเหรอคะ
หรือคุณประเมินเขาเร็วไปไหม คือผมไม่เคยผมไม่เคยให้ deadline นะ ผมเป็นผมอะนี่นี่จะพูดเลยก็ได้ว่าแทบจะเป็นม็อบเดียวที่ไม่กล้าขีดเส้นตายให้ใครพอรู้แล้วเราก็ประเมินคู่ต่อสู้ของเราว่าเขาไม่มีประสิทธิภาพมากพอที่จะทำตาม deadline ได้เราก็เลยไม่เคยขีดเส้นตายให้เขาผมจำได้เลยทุกๆครั้งที่ผมจัดกิจกรรมจัดม็อบเนี่ยนักข่าวถามตลอดว่าคุณให้ deadline ให้เส้นตายเขาถึงเมื่อไหร่ในการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นผมบอกว่าผมไม่เคยให้เพราะว่าผมไม่มั่นใจว่าเขาจะทำได้
ถึงเท่านี้ได้แค่ไหนแล้วคุณก็ออกมาได้เรื่อยๆคือคุณก็อ้างออกมาได้เรื่อยๆสิคะ ก็ใช่ไงครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่เราต้องการมันยังไม่เกิดขึ้นเราก็ต้องออกมาได้เรื่อยๆสิครับ หรือหรือการที่เราเรียกร้องแล้วครั้งเดียวแล้วมันไม่เกิดขึ้นแล้วเราควรจะหายไปเลยหรือเปล่า อืม เช่นมันจะดีกว่าไหมถ้าสมมติ
แบบขีดเส้นว่าเอ้ยขอสักเดือนนี้ของปีนี้แล้วมาประเมินคือบางเรื่องอาจต้องใช้เวลาถูกไหมคะคือให้เวลาเขาหน่อยอะความหมายของพี่คืออย่างนั้น ผมคือแต่ละรอบเราก็ไม่ได้ออกมาทุกวันเนาะเราก็ออกมาเดือนครั้งหนึ่งเว้นไปเป็นเดือนอย่างเงี้ยออกมาอีกครั้งหนึ่งคือมันก็มีเวลาเนาะคือผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่มีศักยภาพมีประสิทธิภาพหรือมีความสามารถมากพอเนี่ยเขาควรจะต้องประเมินเวลาในส่วนของเขาเองแล้วว่าเขาควรต้องเร่งดำเนินการให้มันเสร็จไม่ใช่ปล่อยให้ฉันไปขีดเส้นตายให้เธอแล้วเธอถึงจะ
ต้องทำให้ได้ภายใน deadline ที่กำหนด อันนี้มันเป็นการทำงานแบบฟรีแลนซ์มากเลยอะครับนี่นี่เป็นกระทรวงระดับประเทศนี่มันเป็นแบบคณะรัฐบาลระดับประเทศบริหารงานระดับประเทศอะต้องให้เด็กมาขีดเส้นตายให้ผมว่าอันนี้ก็ นิด นึงนะครับ อะเข้าใจ เข้าใจค่ะเรียนทวนใหม่นะคะเรื่องปฏิรูปการศึกษาซึ่งภาพมันใหญ่มากนะ และเรื่องที่สองคือ อ่าแล้วก็เรื่องการ คุกคาม อ่า ใช่ครับ การยกเลิกกฎระเบียบที่ล้าหลัง หยุดคุกคามนักเรียนครับ
รองวีระค่ะท่าน เอายังไงก่อนดีคะเรียนให้ภาพกว้างท่านก่อนเลยถึง
ท่านอยากจะบอกว่ามันมีอะไรคืบหน้าไปไหมเรื่องไหนที่นักเรียนรู้สึกว่าเอ้ย
ยังได้ข้อมูลไม่ตรงกันมีเรื่องอะไรบ้างคะ ก็ ทั้งทั้งสามเรื่อง
ซึ่งทำอยู่ห้าหกเรื่องนะครับเรื่องแรกคือการ ดูตั้งแต่การผลิตผลิตครู
ว่าวิธีการผลิตครูนี่ต้องได้ยังไงบ้าง ค่ะ
การบริหารจัดการทำครอบองค์ประกอบ
ระบบคุณธรรมในในกระทรวงศึกษาธิการ

คือการลดความเหลื่อมล้ำซึ่งเป็นปัญหาหลักของชาติ
เรื่องนี้ท่านท่านได้ตั้งคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านการศึกษาโดยท่านวรากรทำอยู่
แล้วกำลังขับเคลื่อนเข้าไปสู่กฎหมายแล้วก็บังคับใช้ต่อไป

ร้องเรียนที่กระทรวงผมก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับก็
ก็มีความเขามีความชื่นชมน้องอยู่ว่า
ได้แสดงออกถึงความตั้งใจที่จะให้ประเทศเนี้ยดีขึ้นทั้งสามสี่เรื่องทั้งเรื่องอ่า
ทรงผมอืมทั้งเรื่องเอ่อเครื่องแต่งกายนักเรียนค่ะชุดนักเรียน
เรื่องการคุกคามทางเพศความรุนแรงในสถานศึกษาค่ะ
ทั้งเรื่องการแสดงออกทางการเมืองสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่งดงามทั้งนั้น
ในความรู้สึกของของของพวกเรา ท่านรัฐมนตรีณัฐพลนั้น
ตั้งคณะกรรมการอ่าชุดหนึ่งมีท่าน สมศักดิ์ อ่า
ประธานทีดีไอสมเกียรติสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธานดีไอเป็นประธาน
อาจารย์สมเกียจ อาจารย์สมเกียรตินะครับแล้วก็ตั้งผมเนี่ย
เป็นเป็นเลขานุการคณะนี้ ซึ่งคณะนี้ส่วนใหญ่ก็เป็น เอ็น จี โอ และผู้ทรงคุณวุฒิ
มีท่านวรากรเป็นที่ปรึกษาด้วยมีอาจารย์หมอหมอเดลด้วย
มีท่านสมพงศ์จิตระดับด้วย อ่าหมอสุริยเดลค่ะ สุริยะเดล
หลายคนมานั่งคุยกันเชื่อไหมว่าเรื่องทรงผมอย่างเดียวเนี่ย
คุยกันสองครั้งนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน
แค่เรื่องทรงผมเนี่ยผมก็ยังแปลกใจบางทีนะ
ว่าเราน่าจะสรุปได้ง่าย ประชุมถึงสองครั้ง
แล้วทำไมมันสรุปไม่ได้คะเอาเรื่อง สรุปไม่ได้คือว่า
ความเห็นที่มันแตกต่างมันแตกต่างแล้วก็รับฟังความเห็นเพิ่มเติมหลายเรื่อง
คณะกรรมการเนี่ยประกอบด้วยสามส่วนส่วนที่หนึ่งคือเป็นพวกข้าราชการอย่างผม
อ่าค่ะเป็นซึ่งเป็นเลขาแทบจะไม่ได้ไม่ค่อยได้แสดงความเห็น
เพราะว่าต้องนั่งฟังความเห็นของอื่นส่วนสองคือ
ผู้ทรงคุณวุฒิส่วนใหญ่ก็เป็นคน ไม่ใช่คนกระทรวงคนข้างนอก
ท่านสมเกียรติตั้งกิจวณิชประธานทีดีไอท่านวรากรสามโกเศษท่านหมอสุริยะเดลท่าน สมพงษ์จิตระดับ ส่วนที่สามคือนักเรียนนักเรียนที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ส่วนที่สามเป็น
เราตั้ง เราตั้ง ผู้แทน นักเรียนผู้แทน นักเรียน นักนักเรียน นี่มาจากไหนมาจาก ไหนคะ
ผู้แทน นักเรียนเลือกจากแต่ละจังหวัด เลือกจากไหนคะท่าน
ผมก็พยายามหาจังหวัดนี้จังหวัดนี้หายากมากครับ ในในนามยังไง
หายากมากผมเนี่ยติดต่อกลุ่มนักเรียนที่ชื่อว่านักเรียนเลวเนี่ยหลายครั้ง
อยากจะให้เข้าไปร่วมคณะกรรมการด้วยอยากจะเชิญเข้าไปประชุม
เพื่อรับฟังความคิดเห็นจะได้จบเลย แทรกท่านนิดเดียว
อันนี้หมายถึงเฉพาะเรื่องทรงผมหรือทุกเรื่อง ทุกเรื่องทุกเรื่อง
เรียนขอกลับมาที่มินค่ะคุณให้ความร่วมมือกับทางกระทรวงบ้างป่ะคะ
ผมไม่ได้ให้ความร่วมมือ อันนี้เราเราชัดเจนว่าทางองค์กรนักเรียนเลว
ไม่ให้ความร่วมมือกับกระทรวงในเรื่องนี้เพราะว่าเราเห็น เราเห็นอ่า
วิธีการแล้วตั้งแต่ต้นเนาะคือเขาก็ทาบทามมาว่าอยากให้เราเนี่ยเข้าไปร่วมประชุม
ไม่ได้บอกว่าให้เราเข้าไปเป็นคณะกรรมการอันนี้ข้อมูลไม่ตรงกันแล้วหนึ่ง
คือเขาบอกให้เราไปร่วมประชุมเฉยในประเด็นเรื่องทรงผมนักเรียนเขาพูดอย่างนี้
ตอนแรกเนี่ยนัดวันประชุมมาเราก็ปฏิเสธไปเพราะว่าเราทราบเนื้อหาของการประชุมแล้วเนี่ย
กระทรวงเป็นคนเชิญตัวแทนนักเรียนทั้งหมดแปลว่ากระทรวงมีสิทธิ์ที่จะจัดสรรเก้าอี้ในนั้นได้ว่านักเรียนในนั้นจะมาจากใคร
มาจากยุวชนประชาธิปไตยหรือเปล่ามาจากกลุ่มนักเรียนสภาจังหวัดต่างๆหรือเปล่า
ซึ่งคำถามคือเด็กพวกนั้นอยู่ในการปกครองของกระทรวงโดยตรงไม่ใช่เด็กที่มีอิสระทางความคิดอย่างแท้จริง
ทำให้เราปฏิเสธการเข้าร่วมแล้วอันนี้คือเหตุผลแรก
เหตุผลที่สองคือเราถามในความโปร่งใสของการประชุมว่าการประชุมในวันนั้นจะมีนักข่าวเข้าไปทำการถ่ายทอดสดไหม
คำตอบคือไม่มีแล้วเราก็บอกว่าโอเคถ้าเกิดว่าไม่มีอย่างนี้เราจะขอถ่ายทอดสดเองได้ไหม
เขาบอกว่าไม่ได้ทำให้มันไม่มีความโปร่งใสเราเลยปฏิเสธเข้าไปร่วม
แต่หลังจากนั้นเนี่ยพอเราปฏิเสธเข้าไปร่วมวันที่เขาประชุมกันจริงกระทรวงดันถ่ายทอดสดตัดหน้าเรา
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ทำทำให้เราเห็นถึงความไม่จริงใจและความไม่ไม่ไม่โปร่งใสในการทำงานเราเลยปฏิเสธที่เขาไปร่วมประชุม
อีกเรื่องหนึ่งคือที่บอกว่ามีการตั้งคณะกรรมการพูดเรื่องทรงผมเนี่ยในคณะกรรมการทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้ใหญ่
ผมว่ามันมันตลกมากๆเลยที่ประเทศไทยเนี่ยเอาผู้ใหญ่มานั่งทะเลาะกันเรื่องทรงผมบนหัวนักเรียนอะผมว่าถ้าเกิดประเทศอื่นมองอยู่มันค่อนข้างน่าสมเพชมากๆที่ผู้ใหญ่จะมานั่งทะเลาะกันว่าเด็กตัดผมเด็กไม่ตัดผมแล้วทะเลาะกันอยู่สองวันอะคุณพี่ประเทศไหนเขาทำกันแบบเนี้ยตลกผมเรียกร้องให้ยกเลิกคือยกเลิก
ง่ายมากยกเลิกตัดกฎนี้ทิ้งไม่ใช่มานั่งทะเลาะกันเรื่องทรงผมบนหัวนักเรียนอะ อันนี้คือพูดมา เจ็ดแปด ปีแล้วนะตั้งแต่สมัย เนติวิทย์แล้วนะพี่ อะค่ะ อะเอาเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวเพการอแป๊บนึงนะคะเอาขอประเด็นนี้ค่ะตกลงไงคะ เนี่ยที่เขาพูดมาทั้งหมดคือสรุปว่าเราจะอธิบายไงคะสัดส่วนเราก็เป็นคนจัดการเองบอกจะถ่ายทอด ไม่ถ่ายทอดสุดท้ายถ่ายทอดยังไงคะ เรื่องอะไรครับ ครับคือ เรามีทีมประสานไปที่กลุ่มนักเรียนเลวตั้งแต่ตั้งคณะกรรมการแล้วครับ
ตั้งประสานไปแล้วว่าขอรายชื่อขอคน กลุ่มนักเรียนผมผมไม่ค่อยอยากพูดคำว่านักเรียนเลวนะครับ ขออนุญาต เออเออครับ เออ เขาก็ไปเออผมเข้าใจผมเข้าใจ ผมเนี่ยถ้าถ้าเมื่อ สามสิบสิบปีปีผมก็เป็นแบบเขา ไม่เป็นไรค่ะเขาเรียก ตัวเขาเอง นักเรียน เลวอะ พูดได้เลยครับอันนี้ยินดีเป็นชื่อเฉพาะครับ อ่า
ผมเข้าใจเขาความรู้สึกผมก็ประสานให้ทีมงานประสานไป
เขามีกลุ่มนะกลุ่มไลน์ของเขาที่จะประสานกัน
ก็ให้หลายคนประสาน ได้ถูกการปฏิเสธว่าไม่ขอเข้าร่วม
ประเด็นใช้คำว่าเขาเรียกอะไรภาษาอะไรนะ
ตัดชิงเพื่อถ่ายทอดสดยังไม่ใช่หรอกครับ
เพราะว่าทางนี้เขาไลน์มาในกลุ่มเขาเรียกของของเพจกระทรวงว่า
ขอให้ถ่ายทอดสด ท่านประธานท่านสมเกียรติก็เลยแคปไลน์มาให้ผม
บอกว่าเนี่ยน้องกลุ่มนักเรียนเลวเขาขอให้ถ่ายทอดสด
ผมก็ทำตามซึ่งปกติเรื่องการประชุมเนี่ยมันเซ็นติทีฟของกรรมการ
ผมนำเรียนกรรมการเบื้องต้นก่อนประชุมว่า
ท่านครับทุกคนนักเรียนด้วยอะไรด้วย
เวลาแสดงความเห็นตอนนี้ผมไม่รับผิดชอบความคิดเห็นของใครนะ
เพราะมันถ่ายทอดสดแล้วน้องที่อยู่ในกลุ่มต่าง
เพื่อจะอภิปรายในในเรื่องนั้นเหล่านั้นด้วย
ไม่ได้ช่วงชิงหรือตัดว่าแย่งไปการถ่ายทอดแทนเขาหรอกครับ
ถ้าเขาถ้าน้องกลุ่มนี้อยากจะมาถ่ายทอดสดในการประชุมข้างหน้า

แต่เขาปฏิเสธผมก่อนทำให้ผมตัดสินใจที่จะไม่เข้าร่วม
เพราะเห็นถึงความไม่โปร่งใสเป็นกำแพงแรกอะครับ
ถ้าเกิดเขาไม่ปฏิเสธแล้วบอกว่าอ๋อขอไปประสานงานก่อน
ขอไปคุยกันก่อนอันนี้ก็ยังจะยังคุยกันได้

อันนี้เรื่องถ่ายทอดสดใหญ่หาว่าอย่างนี้ไม่ใช่อะไรค่ะ
คือตกลงการที่มีนักเรียนในสัดส่วนที่ทางกระทรวงเชิญมาเนี่ยนะคะ
มินมีการพูดถึงลักษณะของกลุ่มเนี่ย
คือที่ท่านรองบอกคือกลุ่มที่เลือกมา
คือเป็นกลุ่มที่อยู่ภายใต้การบริหารจัดการของกระทรวงป่ะคะ
ทุกนักเรียนนะครับทุกนักเรียนก็อยู่ภายใต้การบริหารของกระทรวงอยู่แล้วครับ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นกลุ่มนั้น
เวลาเราหานักเรียนมาเนี่ยผมผมสงสารทีมงานไปหานะครับ
หลายโรงเรียนเด็กหลายคนไม่อยากไม่อยากที่จะมาร่วม
กลัวว่ากลับไปเนี่ยจะถูกเพื่อนบูลลี่ว่ามันเป็นกรรมการ
หลายคนนะครับหลายคนบางที ขอเบอร์โทรศัพท์
ผมเนี่ยขอให้ลูกน้องเนี่ยขอเบอร์โทรศัพท์ของเขา
เพื่อจะติดต่อว่ามาอย่างไรจะเอารถไปรับมากระทรวงเนี่ยมายังไง
เขาบอกว่าไม่ให้เบอร์ไม่ให้เบอร์ไม่อยากให้ติดต่อน้องเผื่อ
มิติติดต่อกับเด็กเนี่ยยุ่งยากมาก
ผมก็เลยบอกว่าเอางี้ก็เอาตามสมาคม
หรือเขาเรียกว่าชมรมของนักเรียนที่มีแต่ละจังหวัด
ใต้ แล้วก็มีภาคเหนือ พยายาม ในนามในนาม อันนี้คือในนามอะไรคะท่าน
ในนามคณะกรรมการฝ่ายต่างกลุ่มเด็ก กลุ่มนั้นบ้าง

เขามีชื่ออยู่ครับเขาเป็นกรรมการสภาของนักเรียน

ไม่ฮะของจังหวัดนั้นของเด็กและเยาวชนจังหวัดนั้น

จังหวัดนั้นเราก็พยายามประสานมา

ได้รับความพิเศษก็ประสานเข้ามาเพื่อเอามาเป็นองค์ประกอบในความคิด
แล้วที่น้องมินบอกว่าเด็กเหล่านั้นคงไม่กล้าพูด
ผมว่าอาจจะเป็นการดูถูกนะครับผมว่า เด็กหลายคนที่มา
เกือบทุกคนเลยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์นำเสนอมากกว่าผู้ใหญ่
วันนั้นท่านสมพงศ์นี่แหละเป็นคนบอกว่าเราฟังเด็กกัน
ท่านรองที่ฉันขอตัดจังหวะนิดเดียวเพราะว่าเวลามันเกินคืออย่างนี้ค่ะ
ที่ท่านรองอธิบายมาเอาเรียนเอาเรื่องรูปธรรมเรื่องเดียว
ทรงผมเนี่ย จะตัดสั้น
ของโรงเรียนแล้วทำตามนั้นเลย

เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเข้าใจว่าคุณมีข้อโต้แย้งเรื่องทรงผม

คุณผู้ชมคะระหว่างตอนโฆษณาดิฉันก็ทะเลาะกับมินจาก

เพราะคาดว่าเขาคงมีประเด็นที่จะถามเยอะ

คืออะไรที่อยากจะได้คำตอบจากกระทรวงคะ

ไม่ว่าจะเป็นการนอกขอบเขตของกฎหมาย
หรือว่าการที่กฎกระทรวงกำหนดให้นักเรียนเนี่ย
จะต้องไว้ทรงผมตามระเบียบ
หรือการที่กฎกระทรวงจะต้องให้นักเรียนแต่งชุดนักเรียนเนี่ย
จริงแล้วปัญหาเนี่ยมันเป็นปัญหาที่แก้ง่ายมากเลยค่ะ
เพราะว่าปัญหาเหล่านี้มันถูกกำหนดในรัฐมนูลแล้วว่า
บุคคลเนี่ยมีสิทธิและเสรีภาพในร่างกาย

ซึ่ง สิ่งเหล่านี้มันถูกกำหนดโดยกติกา ที่
คนทุกคนในรัฐจะต้องอยู่ภายใต้อยู่แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นในนามปัจเจกบุคคลในนามองค์กรหรือในนามกระทรวงก็ตาม
ก็จะต้องเคารพแล้วก็ ปฏิบัติตามรัฐมนูลอยู่แล้วอะค่ะ
เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าในสิ่งที่มันอยู่ตรงนี้มันคือการ
ผลักดันสิทธิและเสรีภาพในร่างกายของนักเรียน

ไม่ใช่แค่เป็นคำบรรยัติไว้ในรัฐมนูลเท่านั้น
แต่ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นจริงในทางปฏิบัติด้วย

หลัดกระทรวงคนเก่าชื่ออะไรสักอย่างเนี่ย
ถามแล้วนะถามท่านเรื่องไอ้การละเมิดรัฐมนูลของกฎระเบียบต่างเนี่ย
ท่านตอบว่า มันไม่ได้ละเมิด
แต่มีนักเรียนไปฟ้องสารปกครองแล้วนะว่ามันละเมิด
ก็รอดูอยู่เหมือนกันนะครับว่าทำไมกระทรวงถึงมองว่ามันไม่ละเมิด

ครับ ผมเห็นด้วยกับ น้องเพกานะพูดถึงเรื่องสิทธิตามรัฐธรรมนูญ
ที่เราสามารถ น่าจะมีสิทธิ์ในอวัยวะในร่างกายของเราได้มีความเห็นด้วย
แล้วก็เห็นด้วยในหลายเรื่องในมิติของข้อเรียกร้อง
แต่ประเด็นที่อยากจะให้ด้วยก็คือว่าในรัฐมนุนน่าจะไม่ได้กำหนดเรื่องสิทธิอย่างเดียว
หลายกำหนดก็พูดถึงหน้าที่ด้วย รัฐธรรมนูญเองก็เหมือนศีลที่ทำให้คนอยู่ร่วมกันในสังคม
เพื่อให้อยู่ด้วยปกติสุขคำว่าศีลคือการที่กำหนดสิทธิ์หรือกำหนดศีลขึ้นมา
ก็เพื่อให้คนอยู่ด้วยกันทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน
หลายเรื่องที่มันทำแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อนในประเด็นที่มันเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย
ผมยกตัวอย่างหลายสักเรื่องหนึ่งยกตัวอย่างนะครับเรื่องทรงผมนะ ค่ะ
คือผมไม่เห็นว่าผมเอามันไปทำให้ใครเดือดร้อนยังไงเลยอะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
อย่างนะสมมุติว่าน้องจะทำผมยาวสักศอกหนึ่งคนที่เดือดร้อนคือพ่อแม่
ที่ที่ต้องซื้อยาสระผมมาสระให้นักเรียน
เวลาเรามานั่งในห้องเรียนผมที่เรายาวเป็นศอก
มันก็บังเพื่อนอยู่ด้านหลัง นี่คือความรู้สึกของคนอื่น
แต่ความรู้สึกของเราเรากำหนดแค่สิทธิ์ของเรา
แต่ไม่รู้ว่าหน้าที่ที่เราต้องอยู่ในสังคม

เราอยู่เพื่อนกอเพื่อนขอเพื่อนงอเพื่อนจอเพื่อนชอ

เราจึงกำหนดว่าการตัดระเบียบทรงผมเนี่ย
ต้องประชาพิจารณ์ในกลุ่มผู้ที่บวชเกี่ยวข้อง
ทั้งพ่อแม่ พ่อแม่ตกลงไหม ค่ะ

ครูตกลงไหมที่เราจะใช้ผมยาวเป็นคืบเป็นศอก
แล้วทรงผมที่มันยาวของเด็กในชนบทบ้านนอก
ที่เขาไม่มีเงินเอาไปสระผมใดผม
เขาก็จะมีตัวเห่าตัวเห็บที่มันติด
แล้วมันก็ติดเพื่อนกลายเป็นการระบาดของโรค
ถือว่าการระบาดของโรคที่เกิดจากเหาจากเห็บเนี่ย

เขาจึงกำหนดว่า ระเบียบนี้กำหนดว่า อ๋อได้ได้ได้ได้ได้
ให้ประชาวิจารณ์กลุ่มที่มีส่วนเกี่ยวข้อง

ถ้าไม่ใครไม่เดือดร้อนก็ตกตัดตามนั้นได้

จึงเป็นที่มาว่าทำไมที่ประชุมจากส่วนกลาง
ให้ไปทำประชาพิจารณ์ถามคนทุกคนที่เกี่ยวข้อง
ในประเทศนี้ก็อาจจะไม่ได้มีนักเรียนกลุ่มเดียว
ก็อาจจะมีกลุ่มอื่นที่เขามีความเห็นอื่น

เขาไปสำรวจทุกโรงเรียนใน ทุกกลุ่มครับ ต้องฟังเด็กทุกกลุ่ม

จริงแล้วเนี่ยในเรื่องของความเดือดร้อนที่มาจาก
สิทธิของเราเองเนี่ย
มันก็น่าจะควบคุมได้ด้วยวิธีการอื่น
ที่ไม่ไปเบียดบังสิทธิด้วยนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยความเดือดร้อนของ นักเรียนที่มาจากกฎของกระทรวงศึกษาเองเนี่ย
ก็มีมากมายนะคะ อย่างเด็กที่ถูกละเมิดสิทธิ์จากการต้องตัดผมทรงนักเรียน
จากการโดนตัดผมบางคนก็มีถึงขั้นเลือดตกยางออก
หรือว่าบางคนเนี่ยก็ถูกหักคะแนนถูกทำโทษ
อันนี้ก็เป็นความเดือดร้อนของตัวนักเรียนเหมือนกันที่มาจาก การที่มาจากการควบคุมของตัว กระทรวงศึกษาธิการ
ซึ่งจริงดิฉันคิดว่าในเรื่องนี้มันน่าจะมีมาตรการควบคุมที่ชาญฉลาดกว่านี้
แล้วก็ทำให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขภายใต้รัฐธรรมนูญเดียวกัน ภายใต้สิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญของเราค่ะ
ยกตัวอย่างที่บอกว่า มันมันควรจะมีอย่างชาญฉลาดยกตัวอย่างลองคิดแทนผู้ใหญ่คือต้องการยังไงคะ
จริงๆแล้วการที่ อ่า มี อย่างเรื่องเหาเนี่ยจริงๆเราควบคุมได้นะคะอย่างเรื่อง เหาอะ
อย่างการใช้ยา อย่างการใช้แชมพู ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ย มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างด้วยจากความเหลื่อมล้ำที่มันเกิดขึ้น
ทำให้เด็กและครอบครัวเนี่ยไม่สามารถ afford ตัว เครื่องเวชภัณฑ์ที่เป็นปัจจัยสี่
ไม่ใช่แค่ว่าโอเคเด็กเป็นเห่าแล้วเราออกกฎมาตัดผมเด็ก
เพื่อไม่ให้เด็กเป็นเห่าจริงแล้วมันมีหลายมิติมันลึกมากกว่านั้น
ใช่ค่ะ มัน มันมาจากรัฐสวัสดิการที่ไม่ดีด้วย ถ้าให้ดู ให้พูดอะอ่า
ว่าทำไมทำไมโรคมันถึงจริงเห่ามันก็เป็นโรคอย่างหนึ่งอะค่ะ
จริงๆวัคซีนก็เป็นหนึ่งในรัฐสวัสดิการเหมือนกัน
แชมพูยาสระผมหรือว่าสบู่หรืออะไรอุปกรณ์ต่าง
ใช้ทำความสะอาดร่างกาย มันเป็นปัจจัยหนึ่งในการดำรงชีวิต
และถ้าเกิดว่าประชาชนหรือว่าพลเมืองในประเทศ
ไม่มีสิ่งนี้ในการดำรงชีวิตเนี่ยสิ่งที่ต้องจัดการคือ
รัฐบาลก็ต้องเอาสิ่งนี้ไปให้ประชาชนที่ยังขาดแคลนอยู่

งั้นคุณก็ลดทอนสิ่งในร่างกายของคุณให้มันจำให้มันไม่จำที่มันไม่จำเป็นออกไปสิ
อย่างเช่นถ้าสมมุติว่าคุณหนาวนะคุณหนาวมือ
คุณตัดมือทิ้งสิคุณไม่มีมือคุณไม่หนาวมือ

เส้นผมก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกาย

ตลกนะเนี่ยอันนี้ไม่มันไม่ไม่ควร

คือมันชัดเจนอยู่แล้วครับตามที่น้องมินกับน้องเพกาพูดเนี่ย
ชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าที่ไหนที่มีความพร้อม
ก็สามารถตัดผมยาวได้เพราะบรรชาวิจารณ์ที่นั่น
แต่ที่โคกอีแรงห่างจากนี่สี่ร้อยห้าร้อยกิโล
เขาไม่สามารถจัดกระบวนการได้เขาก็ประชาวิจารณ์ว่าขอให้ใช้ผมสั้น
เพราะกระทรวงเนี่ยเปิดโอกาสให้ นักเรียนครูผู้ปกครองคุยกันเองว่าจะเอาแบบไหน
ชัดเจนครับแล้วเราไม่บอกเพศด้วยเขาใช้คำว่านักเรียน
เพราะว่าคำว่านักเรียนเนี่ยสามารถไว้ผมยาวแค่ไหนก็ได้
แต่ถ้านักเรียนผมยาวให้รวบให้เรียบร้อยเท่านั้นเอง
ในความเห็นไม่ว่าจะเป็นนักเรียนชายนักเรียนหญิงนักเรียน แตกต่างทางเพศ
เราไม่กำหนดเลยแต่ขอให้อย่างเดียวว่าให้ไปตกตกลงกันในสถานศึกษา
ตกลงกันในชุมชนว่าชุมชนบ้านเราเนี่ยเราจะเอาอย่างไร
แล้วทำไม น้อง สองคนถึงต้องไปกำหนดเขาให้เขาว่า
เราจะต้องตัดแบบตามใจเราเห็นไหมครับ
มันความแตกต่างคือว่าทำไมเราต้องบอกว่าชุมชนเขาจะกำหนดของเขาไม่ได้
ความเห็นของผมตรงนั้นเองว่าทำไมเราจึงคิดว่าต้องทำแบบเราถึงจะถูก
แต่ถ้าให้ชุมชนเขาไปกำหนดเนี่ยกลัวเขาว่าเขาจะโง่เง่าเต่าตุ่น
หรือจะไม่มีภูมิปัญญาที่พอจะกำหนดในท้องถิ่นก็ได้
หมู่บ้านเขาเขาจะกำหนดผมสั้นผมยาวเป็นสิทธิ์ของเขา
นี่คือกระทรวงกระทรวงมอบสิทธิ์นี้ให้กับ หน่วยย่อยที่สุดของกระทรวงนี้
ประเทศนี้เป็นคนกำหนด มันก็จบ
แล้วนี่คือความเหลื่อมล้ำหรือเปล่าครับการที่แต่ละโรงเรียนไม่สามารถ
นักเรียนไม่มีสิทธิ์ที่จะไว้ผมยาวได้เท่าเทียมกันเนี่ย
มันเป็นความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในประเทศนี้หรือเปล่า เขาไม่ใช่
ไม่ใช่เขาไม่มีสิทธิ์นะเขามีสิทธิ์ถ้าเขาไปตกลงกันว่าเขาจะตกลงว่าผมจะ

เดี๋ยวขอขอขอขอเพกาปิดท้ายสั้นๆเดี๋ยวช่วง

ดีใจนะคะที่ท่านมองเห็นการกระจายอำนาจสู่ส่วนกลางไปถึงชุมชน
แต่ว่าทีนี้เนี่ยการทำประชาพิจารณ์ในโรงเรียนเนี่ย
มันมีปัญหาจากวัฒนธรรมน่านิยมของเรา
ตามวัฒนธรรมของเราที่เป็นอาวุโสนิยมเนี่ย
ท่านคิดว่าท่านมีมาตรการที่จะทำให้เด็กและผู้ใหญ่สามารถตกลงกันในสนามเดียวกัน
ในเสียงที่เท่ากันได้ยังไงบ้างคะ
พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาค่ะ
คุณผู้ชมคะเรียนต้องแบ่งจากเวลานะคะ
เพราะว่าก่อนจบทีวีเนี่ยเดี๋ยวเราต่อออนไลน์หลังครบทรงชาตินะคะ

ข้อเสนอใหญ่ต่อกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยก็คือการสร้างพื้นที่ปลอดภัย
ให้กับเด็กและเยาวชนในการออกมาแสดงความคิดเห็นค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎระเบียบ
การจัดการศึกษา การเมือง หรือว่าอะไรก็ตาม
สิทธิเสรีภาพของนักเรียนจะต้องถูกรับรองตามรัฐธรรมนูญ
แล้วก็ พื้นที่ปลอดภัยเนี่ยไม่ใช่การปลอด
ไม่ใช่ความปลอดภัยทางด้านการแสดงความคิดเห็นอย่างเดียว
มันจะต้องมีด้านกายภาพความปลอดภัยพื้นฐาน
ด้านการแสดงความคิดเห็น

อันนี้เป็นสิ่งที่ ยังไม่มีใครออกมาพูดเท่าไหร่นะ
แต่ว่าภาวะทางจิตของนักเรียนเนี่ย
สองก็คืออยากให้ เด็กและเยาวชนเนี่ยมีส่วนร่วมทางรัฐธรรมนูญ

มินค่ะ ผมพูดเรื่องทรงผมอย่างเดียวเลยละกันเพราะว่า
อินกับเรื่องนี้ โดนมาก่อน ใช่แล้วก็ เห็นเปิดเรื่องนี้มาเยอะ ไม่มันเป็นรูป ธรรมมันเป็นรูปธรรมอะ อะ
ก็อยากจะสรุปเลยนะว่าข้อเรียกร้องของเราคือยกเลิก
ยกเลิกคือยกเลิกไม่ใช่งดที่แปลว่าทำได้
ยกเลิกคือต้องไม่มีอีกต่อไปบนโลกนี้เพราะฉะนั้นก็

อีกเรื่องหนึ่งที่เห็นท่านพูดมาเรื่องสิทธิหน้าที่ว่าการที่
เรามีสิทธิเสรีภาพต้องเราต้องมีหน้าที่ของเราด้วย
คำถามคือไม่มีหน้าที่ในรัฐมนูลมีกำหนดไว้หน้าที่ของปวงชนชาวไทย
แต่ไม่มีมาตราไหนระบุว่าปวงชนชาวไทยมีหน้าที่ตัดผม
ระบบการศึกษาภาคบังคับไม่มีเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
การที่รัฐมนุนไม่กำหนดอะไรไว้เนี่ยกฎหมายลูกก็ไม่ควรจะไปละเมิดสิ่งนั้น
เพราะว่าการที่รัฐมนูลไม่ได้จำกัดสิทธิตรงนั้นไว้แต่ต้น
แปลว่ากฎหมายลูกก็ไม่มีสิทธิ์ไปจำกัดสิทธิตรงนั้นตามมาเหมือนกัน
จากว่ามันเป็นสิทธิสุดท้ายแล้วถ้ามันไม่ใช่หน้าที่
มันก็กลับไปที่หมวดสามคือหมวดสิทธิอยู่ดีว่า
เรามีสิทธิตามนั้นหน้าที่ไม่จำกัดสิทธิของเราแล้ว
เพราะฉะนั้นทำไมกระทรวงถึงมาจำกัดสิทธิของเราต่อ
อีกเรื่องหนึ่งคือที่ท่านบอกว่าการไปเชิญนักเรียนแล้ว
กลัวว่านักเรียนไม่ค่อยยอมมานักเรียนเกิดการบูลลี่
ผมว่าจริงไม่มีหรอกครับนักเรียนที่จะมานั่งบูลลี่กันเองเพราะว่า
นักเรียนจะไปเป็นตัวแทนทำให้เพื่อนได้ไว้เสรีทรงผมเนี่ย
มันไม่มีมีแต่ผู้ใหญ่มีแต่คุณครูในโรงเรียนนั่นแหละ
ที่จะต่อต้านนักเรียนและไม่ยอมให้นักเรียนมา
ผมไม่เคยเจอเลยเนี่ยผมเนี่ยเป็นแอคทิวิสทำกันมาเรื่องนักเรียนเนี่ย
ทำกันยี่สิบสามสิบคนไม่เคยเจอใครโดนนักเรียนในเพื่อนในห้องบูลลี่

มีแต่ครูนั่นแหละบูลลี่เก่งมาก

เผลอการที่นักเรียนตอบกลับมาแบบนั้นน่ะ

เพราะว่ามันไม่เคยมีนักเรียนมาบูลลี่อะไรแบบนี้เลย

ให้นักเรียนออกมาแสดงความคิดเห็นทางด้านการเมือง

ขอเท่านี้เดี๋ยวต่อกันในออนไลน์
ปิดท้ายที่ท่านรองประหลัดค่ะ

อยากจะพูดว่ากระทรวงสาธิการ
ของเรามีครู

ที่จัดการศึกษาอยู่ทั่วทุกพื้นที่
ในในในประเทศไทยเนี่ย
ครูเหล่านี้มีมีความตั้งใจ
มีจิตวิญญาณมีความมุ่งมั่นที่จะ

รับทราบแล้วก็เร่งดำเนินการ
เร่งกระบวนการดำเนินการข้อนี้

ให้นำให้นำเสนอผลการประชุม

ซึ่งมันก็หมุนได้ค่อนข้างช้าไม่ทันใจ

อยากจะบอกว่ากระทรวงการเราไม่ได้นิ่งนอนใจ
กับข้อเรียกร้องของเด็กและเยาวชนทั่วประเทศ

นอกจากข้อเรียกร้องของกลุ่มนักเรียนเลว
กลุ่มนักเรียนในในในเมืองแล้ว

แล้วรวมมาข้อเรียกร้องของหน่วยงานต้นสังกัด

เพื่อพิจารณาข้อเรียกร้องของนักเรียนในภาพรวม
กระทรวงการนี้ตั้งใจแล้วมุ่งมั่นที่จะดูแลนักเรียน

แล้วก็หลังเคารพธงชาตินะคะเราก็มาทันทีเลยที่ออนไลน์ทุกช่องทางของไทยรัฐนะคะตอนนี้